พูดถึงเรื่องการดูแลผิวหน้าหน่อยดึกแบบนี้
แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้มาสด้าอีท่าไหนลอกออกมาแดงปั๊ด

มีหลายแบบ มีทั้งที่เป็นแผ่นแปะใช่ไหมที่เป็นแผ่น แปะน้ำน้ำแบบที่พี่อุ๋ยเคยเห็นแล้วก็ลอกออกหรือว่าเป็นครีมที่ทาทิ้งไว้แล้วนอนได้เลยไม่ต้องล้างออก อันนี้เป็นมาสแบบที่เหมือนพอกเอาไว้ค่ะ มันจะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วค่อยลอกออกอะแต่อันนี้ไม่รู้ว่าเขาทิ้งไว้นานเกินหรือยังไงได้ยินเสียงตอนลอกไหมมันดังแบบเปรี้ย อา อาอืม อุ๊ย

สิวเสวนี่เกลี้ยงเลยนะ ขนบนหน้าก็น่าจะหลุดออกไปด้วยหมดเลย เห็นใจเลยอะ อืมเรียบร้อยแล้วแหละวันหลังลองใช้แบบที่เป็นแบบทาพอกทิ้งไว้แล้วไม่ต้องล้างออก ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่าเอาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ